เกรทวรินทรเปิดเผยแล้วนะคะ

นะฮะก็มีข่าวลือออกมาตลอดเลย

เกรทวรินทรกับหมอออนออนอุมาเนี่ย

คบมาสามปีเหตุเพราะเวลาไม่ตรงกัน
ที่ผ่านมาพยายามปรับจูนตลอดแต่ไม่ได้
และคงจะโสดอีกนานส่วนความรักครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียน
เพราะสอนอะไรหลายอย่างแต่ไม่เสียดายเพราะจบกันด้วยดี
ทุกวันนี้ยังคุยกันและให้คำปรึกษากันตลอด

คุยกันทั้งสองคนแล้วว่าบางครั้งแบบ
มันคุยกันแบบไม่ได้เป็นแฟนกัน
เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันมันกลับสบายใจกว่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นแบบนั้น ก็ประมาณสักเดือนหนึ่ง

จริงก็ผมว่าด้วยเอาเวลาส่วนหนึ่ง
แล้วก็ด้วยทัศนคติส่วนหนึ่งซึ่ง
ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีอะไรแต่ว่าการทำงานคนคนละแบบกันอะไรอย่างนี้
จบด้วยดีครับด้วยดีตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่
ไม่ไม่เสียดายนะคือแบบ เอ่ออย่างน้อยมันก็ได้สอนให้ให้เรารู้ว่า
เราเป็นแบบไหนก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งในในเรื่องของ
ในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย

นี้เล่นเรื่องดาวคนละดวงของลูกอลอ
ไม่แต่รูป รูปนี้ไม่ได้ รูปนี้ตอนเล่น เขาวาน โอ้ตอนนี้ ก็ ถ้านับจริงๆก็เป็นพระเอกในช่องที่มีละครเยอะ นี่เขาวานใช่ไหม
ตอนนี้ถ่ายอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเปิดกล้องอีกประมาณสองสามเรื่อง
คือละครเก๊น่ะลองย้อนกลับไปดูดิ
อยากให้พี่หมิวไปรอฟังจริงเลย

ควรควรจะโดนมากกว่านั้นด้วย จิกแล้วบิด
อย่างเงี้ยบิด ทีนี้ไม่ยอมเล่นละคร